เหตุอะไรที่มันจะทำให้คนเราฆ่ากันได้บ้างคุณผู้ชมครับ
ค่ะ เรื่องนี้นะ อืม ต้นพริก กับต้นมะรุม ค่ะ คุณลุงเนี่ย
ต้นมะรุมกิ่งหักไปทับต้นพริก ฆ่ากันตายเลยครับ โอ้โห
ลุงฆ่าป้าตายเลยครับคุณผู้ชมฮะ ตำรวจสภบำเหน็จนรงค์ครับ
ไปที่บ้านหลังเกิดเหตุนี้เป็นบ้านปะโคตะบนบ้านชวน
ใต้ต้นมะยมเจอศพคุณป้าจิราพรใจเย็นอายุหกสิบสองปี
ท่านนอนเสียชีวิตมีแผลเบลอเลยแล้วก็ลึกด้วย
ที่ศีรษะด้านหลังตามตัวมีรอยถลอกเหมือนศพเนี่ย
โดนลากมาไว้ตรงนี้ฮะ สอบสวนเบื้องต้นได้ข้อมูลบอกว่า
ผู้ก่อเหตุคือลุงสมานเขียวนอกอายุหกสิบห้า
คืออย่างนี้คุณผู้ชมลุงสมานกับภรรยาเนี่ย
มาอยู่ตรงนี้ได้สักปีเดียวแต่มีปัญหากับป้าจิรพรมาตลอดเลย
ภรรยาของลุงสมานเล่าก่อนนะบอกว่าสาเหตุมาจากพริกต้นเดียวครับคุณผู้ชม
คืออย่างนี้ไอ้พริกต้นเดียวเนี่ยแต่กิ่งมารุมเนี่ย
ที่คุณผู้ชมเห็นเนี่ยนะครับเราเราทำภาพเปรียบเทียบให้ดู
กิ่งมรุมของบ้านป้าวิจิราพรเนี่ยมันหัก แล้วหักเจ้ากรรมลงทับต้นพริก
ทับต้นพริกของลุงสมานลุงสมานไม่พอใจฮะ
ซึ่งภรรยาของลุงสมานก็ห้ามปรามแล้วโอ้ยต้นพริกอย่าไปมีเรื่องเลย
นะครับเรื่องไม่เป็นเรื่องอันนี้ภรรยาลุงสมานบอกนะ
แต่สุดท้ายลุงสมันแค้นใจครับ แค้นใจ
เอาไม้ตีหัวป้าจีราพรแบบเต็มแรงท่านเสียชีวิตเลย
แล้วลากศพไปตรงต้นมะยมนั้นหน้าบ้าน ตอนเช้านะครับ
ภรรยาลุงสมานเดินออกไปนอกบ้านตกใจครับ
นะทำไมฝนไม่มีลมไม่มีทำไมมันถึงฮัก ฮักแบบฮักไอ้ทับพริกเสียน่ะ แต่ก็ว่าต้องใส่ลงว่าหมู ไม่ต้องพูดกับตา ไม่ได้กินก็ไม่ต้องกินซื้อเขากินเอา

เขาบอกงั้น หลายครั้ง อ๋อครับ
เป็นทีไรก็โทรบอกลูกชายเขา
มันไม่รู้เป็นยังไงแล้วไอ้แค่นี้แหละไอ้เรื่องต้นไม้น่ะ
ฝั่งที่ปลูกใหม่นั่นก็คือของผู้ตาย
คุณลุงสมานเนี่ยคุณผู้ชมมีลูกชายอยู่โคราชนะ
ตำรวจคาดว่าขณะนี้น่าจะหนีไปโคราชเดี๋ยวตำรวจจะส่งชุด
สืบสวนลงพื้นที่ติดตามตัวลุงสมานมาดำเนินคดีนะครับ
ต้นพริกกับต้นมรุมฮะบ้านอยู่ติดกันครับ